กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าอุกอาจ ค่ะ

ใช้ปืนยิงหญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิต

ใกล้กับสนามหลวงนะฮะ
คือยิงเขาเนี่ยทีแรกบาดเจ็บสาหัสนะครับ
พยายามจะหาอะไรคุมไม่รู้ว่าจะอำพลางคดีหรือเปล่า
สุดท้ายมีคนมาเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทีแรกขัดขืนจะไม่ยอมให้ควบคุมตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องล็อกกันนะครับนายชัยสิทธิ์วิชิตจรูนอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วที่นั่งอยู่ตรงนู้นทีแรกบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ชื่อนางสาวอัญชันเกรดแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายชัยสิทธิ์เนี่ยใช้ปืนสิบเอ็ดมมยิงเข้ากลางหน้าอกของเขาสองนัดนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่พยายามเข้าควบคุมตัวเนี่ยขัดขืนนะครับสุดท้ายก็คุมตัวไว้ได้
ตำรวจเนี่ยตรวจค้นในกระเป๋าของนายชายสิทธิ์นะครับ
พบปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนสิบเอ็ดมมนะครับก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นสองปลอกด้วยกัน
ส่วนนางสาวอัญชันที่ถูกยิงตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกสองนัดระยะเผาขน
คือพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นว่าถูกโน้มคอมายิงเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
ตรงจุดนี้เนี่ยคือสวนหย่อมของท่ารถเมษายห้าสิบสามนะครับ
บริเวณอนุสวรีทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ถนนราชินีเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าฮะใกล้

ท่านผู้ชมครับมีคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึง
คนที่ถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้ก่อน
ตำรวจจะมาจับผู้ต้องหาเนี่ย
เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ที่นายชัยสิทธิ์
ใช้ปืนยิงนางสาวอัญชันแล้วพยายามหาเสื้อผ้ามาคลุมเอาไว้นะ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับเนี่ยฮะ

ทำอะไร เมื่อกี้เขาทำอะไรพี่

ไม่มีเสียงอะไรดังเมื่อกี้เนี่ย

นี่ฮะ เขาอยู่บนรถเมย์กัน แต่รู้ว่าคนร้ายมีปืนก็ต้องระวังตัวกันไว้ก่อน แล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้นี่ฮะ ใช่ค่ะ
เอาเสื้อผ้าในถุงผ้าเนี่ยออกมาคลุม
นางสาวอัญชันที่ถูกยิงไปสองนัด
พยายามจะจัดท่าให้เขาเหมือนกับนั่งอยู่
นะแล้วมองซ้ายมองขวาไปด้วย

เผลอหนีหายไปแล้วนะ
โอ้โหแล้วแถวนี้เป็นเป็นสวนหย่อมของท่ารถเมย์ฮะ

มายิงกันตายแบบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ตรวจค้นในกระเป๋าของนายชัยสิทธิ์เนี่ย
พบบัตรประจำตัวข้าราชการนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ
ของหน่วยราชการแห่งหนึ่งด้วยนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาให้การเบื้องต้นอันนี้เขาอ้างนะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยแอบคบหากับผู้ตายมาสองปี
คือต่างฝ่ายก็เหมือนกับว่าต่างก็มีครอบครัวแล้วนะครับ
นายชัยสิทธิ์ผู้ต้องหานี่เขาอายุห้าสิบเอ็ด
ส่วนผู้ตายนางสาวอัญชันเนี่ยอายุสี่สิบเจ็ด
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมาเจอกันตรงนี้แล้วมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
บันดาลโทษะใช้ปืนยิงใส่เข้าไปสองนัด
สนชนะสงครามก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็เลยส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเห็นแบบทุกจังหวะตอนที่คนร้ายกำลังก่อเหตุเลยนะ
เขาเป็นคนแจ้งตำรวจด้วยอะนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนั่งอยู่ในป้อมท่าปล่อยรถ
สังเกตเห็นสองคนนั่งอยู่ขอบปูนสวนหย่อมใกล้กับป้ายรถเมย์
ก็นั่งคุยกันตั้งแต่หกโมงครึ่งช่วงเย็นนะคะ จนฝนตกลงมา ครับ
ทั้งคู่ไม่ยอมลุกไปไหนไม่ยอมหลบในป้ายรถเมย์
คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วแจ้งตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเห็นฝ่ายชายโอบไหล่ฝ่ายหญิง
แล้วพยายามจะดึงเข้ามาหาตัวเอง พอประมาณสักทุ่มหนึ่งได้ยินเสียงดังปั้ง
คล้ายประทัดหนึ่งครั้งเดินไปถามค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์ถึงขั้นเดินไปถาม
ครับฝ่ายชายบอกว่าไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรอืมแล้วก็พยายามจะหลบหน้า
ส่วนผู้หญิงที่ถูกยิงคล้ายกับมีอาการจุกพูดไม่ออกแต่ตอนนั้นคนที่เห็นเหตุการณ์เขาไม่ทันสังเกตเห็นเลือดไงคะ
แต่ดูท่าทางคล้ายกับพยายามขัดขืนออกจากแขนของฝ่ายชายเพราะว่าแขนฝ่ายชายโอบฝ่ายหญิงเอาไว้
เขาก็พยายามถามย้ำนะ ไม่มีอะไรแน่นะ คนเห็นเหตุการณ์ถามย้ำเลย อืมครับ
ทีนี้เขาก็เลยเดินไปขึ้นรถเมย์ที่จอดอยู่ห่างจากจุดที่มันเกิดเหตุแค่สองร้อยเมตร
แล้วก็แจ้งตำรวจระหว่างนั้นก็พยายามมองสองคนนี้ตลอดเวลา
เห็นฝ่ายชายยังโอบกอดฝ่ายหญิงอยู่นะคะ ครับ
แล้วใช้ปืนยิงซ้ำสองครั้งที่อกเขา
เนี่ยเห็นแบบเห็นคาตาเลยอะ จนตำรวจมาถึงแล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
ทุ่มหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนเสียงประทัดอะ ดังปุ้ง เบาเลยนะ
ปืนเขาแบบดังนิ่มมากไปถามเขาอ๋อมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
เขาไอ้คนผู้ชายที่ยิงอะเขาบอกว่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
แต่ผู้หญิงมองหน้าผมเหมือนส่งซิกเหมือนให้ผมช่วยเขาอะ
แล้วผมก็บอกไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ผู้ชายบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทีนี้ผมก็เดินไปทางรถเมย์ กดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไปบอกไอ้คนขับว่าเฮ้ยเขายิงผู้หญิงแล้วนัดหนึ่งแล้ว
แล้วปืนเขาจ่อหน้าอกอยู่อีกอีกนัดหนึ่งนะเขาจะซ้ำ
พอพอไม่ถึงหนึ่งนาทีได้ยินเสียงปืนอีกอีกนัดหนึ่งอีก
ปุ้งเป็นนัดที่สองแล้วผู้หญิงก็ร่วงเลยกอดคอแล้วยิงเลยครับ
กอดคอยิงเลยทั้งสองนัด คนเห็นเหตุการณ์เขาก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจสนชนะสงครามนะคะ
ในฐานะพยานนะคะเพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
แล้วก็เป็นคนแจ้งตำรวจด้วยที่สนชนะสงครามตำรวจก็สอบปากคำ
นายชัยสิทธิ์อย่างเคร่งเครียด เราได้คุยกับนายชัยสิทธิ์ด้วยนะคะ
ครับเขาก็รับสารภาพว่าทำไปเพราะความหึงหวงพกปืนมา
แล้วก็เอาปืนเนี่ยจ่อยิงเลยตัดปัญหา ก็อยากจะบอกกับคนตายและครอบครัวว่าเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้โหแต่ทำเขาเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ แล้วพูดด้วยว่า ไม่ต้องการให้ใครมาประกันตัวนะ
อ่าพร้อมจะรับโทษ
เมื่อช่วงบ่ายค่ะพ่อของผู้ต้องหาและญาติญาติไปเยี่ยมผู้ต้องหานะคะ
ก็นำอาหารนำน้ำไปให้นำแฮมเบอร์เกอร์ไปให้
นี่เป็นมื้อแรกหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ถูกจับ
พ่อบอกกับลูกชายว่าอย่าเค
แต่พ่อนี่น้ำตาคลอเลยนะครับตัวลูกชายซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็ตอบกลับพ่อไปว่า
ไม่เป็นไรพ่อผมผิดไปแล้วผมขอโทษ ทีมข่าวก็ได้คุยกับพ่อของผู้ต้องหานะคะ
พ่อบอกว่าตกใจมากที่ลูกชายมาก่อเหตุแบบนี้พ่อเองไม่เคยเจอหน้าผู้หญิงคนนี้นะ
รู้แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของลูกชายแอบคบหากันเดิมทีลูกชายมีภรรยาที่แต่งงานกันอยู่แล้วมีลูกสาวสองคน
เรื่องที่เกิดขึ้นแฟนของลูกชายยังไม่รู้ ไปทอดกฐินอยู่ต่างจังหวัด ฟังเสียงพ่อผู้ต้องหาค่ะ อืม ครับไม่ไม่เคยมาบอกนะ ไม่เคยบอก ไม่เคยบอกครับ อืม เพียงแต่รู้ว่า เขามีอยู่ที่ทำงานนะผมไม่เคยพูดเขาไม่เคยบอกกับผมอะ
เวลานั้นแล้วเขา ขึ้นแล้วคือว่าแป๊บเดียว ของอะนะ
ขึ้นเลยขึ้นแล้วโมโหร้ายผมก็ ก็อยากจะแบบว่า ก็เสียใจด้วย
เรื่องนี้ก็อยากจะเสียใจด้วยครับใจครับ
เหตุที่มันเกิดขึ้นนะนะ วันนี้น้องสาวของผู้เสียชีวิตและเพื่อนร่วมงาน
ก็ไปที่สนชนะสงครามนะคะ
ก็ไปติดต่อเรื่องของคดีนี่แหละค่ะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์อะไร
แต่น้องสาวก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเสียใจมาก
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้

จะไปรับศพที่โรงพยาบาลสิริราชพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้าค่ะ

เบื้องต้นตำรวจสนชนะสงคราม
แจ้งข้อหาผู้ต้องหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

เรื่องของการครอบครองทั้งเรื่องของการพาไปในที่สาธารณะ
เตรียมยื่นขอฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมฮะ ทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยบ้านเขาอยู่แถวดอนเมือง นะฮะ วันนี้เราได้ ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะครับคือเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเขาอยู่กับครอบครัว นะฮะก็มีครอบครัวแล้วนะครับ ค่ะ
โดยปกติก็จะไปทำงานโดยนั่งรถเมย์ไปทำงานนี่แหละ
แล้วก็กลับมาบ้านทุกวันนะแต่ว่า เขาก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีปัญหา
ทะเลาะเบาะแว้งอะไรในครอบครัวนะครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครด้วยนะฮะ
ทีนี้พอเพื่อนบ้านทราบข่าวทุกคนบอกว่าก็เสียใจแล้วก็สะเทือนใจนะ
เพิ่งจะรู้เมื่อกี้เนี่ยเพราะป้าไปฉีดวัคซีนมาป้าไม่รู้เรื่องเลย แต่แต่รู้สึกว่าเขากลับบ้านทุกวันแค่นั้นเองเรื่องอื่นไม่รู้นิสัยเขาดีนะเขาไม่ยุ่งกับใคร

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลโนตรีจิรสันแก้วแสงเอก
บอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหากับผู้เสียชีวิต
จากการสอบสวนพบว่าเขาก็เหมือนกับเคยคบหากันมาหลายปี

จะเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเพราะอะไร
หรือความหึงหวงแบบไหนยังไงต้องสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
แต่ว่าทางฝั่งของฝ่ายชายเนี่ยก็คือใช้ปืนเนี่ยยิงฝ่ายผู้หญิงจนเสียชีวิต
ส่วนผู้ต้องหาเองก็ยังไม่ได้หลบหนีไปไหนไกล
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็ทันที่จะควบคุมตัวไว้ได้พอดี